เพราะว่ามีพระสงฆ์ค่ะมายืนดักรอหน้าบ้านตอนเช้า
เพื่อมาขอรับบินทบาทแต่ว่าไม่เอาข้าวสารอาหารแห้งอะไรนะคะ
ขอรับแต่ปัจจัยค่ะเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะมากดดันถึงหน้าบ้าน
นี่พระจริงหรือพระปลอมเนี่ยเนี่ยค่ะมีใครโดนแบบนี้บ้างครับ
ถึงเวลาจะมีพระมายืนรอหน้าบ้านอาทิตย์ละบ่อยครั้ง
ถ้าไม่ให้เงินก็จะยืนกดดันรอแบบนี้นาน
บางทีก็รู้สึกไม่ปลอดภัยถ้าเราไม่ให้เงิน

ผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่สอบถามเจ้าของเฟซบุ๊กเลยนะคะ
คือนายพาราดรอยู่เย็นค่ะ
เป็นครูในโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดศรีสเกต
เขาบอกว่าประมาณสัปดาห์ที่แล้วอะค่ะ
เจอเหตุการณ์นี้มาสามครั้งนะ
คือจะมีพระสงฆ์มาบินทบาทแถมมาผิดเวลาอีก

มันไม่ใช่เวลาเก้าโมงถึงสิบโมงนี่ถือว่าฉันเพลหรือยังคุณ

ใช่ไหมเขาก็เลยบอกว่าไม่รู้เลยว่านี่พระจริงหรือพระปลอมกันแน่
เลยใส่บาทเป็นปัจจัยเงินสดไป
ทุกครั้งที่พระสงฆ์เดินมาถึงหน้าบ้าน

ทำนองให้รู้ว่ามาถึงแล้วนะ
ด้วยการ ไอ

เพื่อให้คนข้างในออกมาดูว่ามีอะไรออกมา

แล้วก็ยืนรอหน้าบ้านแบบนี้เป็นเวลานาน
เพื่อขอความคิดเห็นจากเพื่อนในสังคมออนไลน์หน่อย
คนแสดงความคิดเห็นเพียบเลยค่ะบอกว่าโอ้เจอเหมือนกันเลย
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน่าจะเป็นพระจากประเทศเพื่อนบ้านนะ
แต่ก็ไม่มีใครออกมายืนยันไงเลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยตรวจสอบหน่อยซิ
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่บริเวณใกล้ที่เกิดเหตุใกล้บ้านเขานะคะ
คือบ้านเขาอยู่ในซอยใกล้กับวัดป่าแห่งหนึ่งค่ะ
สอบถามชาวบ้านระแวกนั้นก็บอกว่าโอ้ยเหตุการณ์นี้เกิดประจำ
สัปดาห์ที่แล้วมีผู้หญิงคนนึงชื่อนางอำพรคำหล่อเนี่ย
บอกว่าบ้านตัวเองอยู่ต้นซอยเจอก่อนเพื่อนเลยค่ะ
เพราะเป็นหลังหลังแรกอะ ซึ่งเธอบอกว่าถามพระสงฆ์ไปเหมือนกันนะว่า
มาจากไหนกันคะท่านก็บอกมาจากจังหวัดบุรีรำ
จากนั้นเธอก็ถวายอาหารแห้ง คุณรู้ไหมพระพูดว่ายังไง
บอกว่าไม่รับอาหารขอรับเป็นขอรับบินทบาทเป็นเงิน
เธอก็แปลกใจแต่ก็ไม่ได้ให้อะไรไปเลย
เพราะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นพระสงฆ์จริงหรือเปล่า
บอกไม่เอาอาหารขอเงินอย่างเดียวก็เลยไม่ได้ให้
ชาวบ้านคนอื่นก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมาตรวจสอบได้ไหม

เกรงว่าจะเป็นพระปลอมมาหลอกเงินชาวบ้านหรือเปล่า
แล้วก็แบบไม่เอาอาหาร ดันเอ๊ะ บางทีเราก็เราก็ไม่มั่นใจเราก็งงเหมือนกันนะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนที่ทำตัวเหมือนพระก็มีเยอะแยะไป
บางคนหากินกับการเป็นพระสงฆ์